ที่จะเล่าต่อไปนี้น่าจะเป็นเคสแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ
นางรองบุรีรำค่ะลูกชายพาพ่อแม่อายุเท่ากันเจ็ดสิบปี
แล้วก็คุณอาวัยหกสิบห้าปีไปรับวัคซีนเข็มที่สองเป็นแอสต้าเซเนก้า
ฉีดซิโนแวคเข็มแรกไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ปรากฏว่าพลัดหลงกันคุณแม่มาเจออีกทีดีใจค่ะ
โบนัสด้วยโบนัสอะไรคะคุณแม่ได้ฉีดสองเข็ม
แขนซ้ายแล้วก็แขนขวาในคราเดียกันงงไหมคะ
เดี๋ยวขยายความให้ฟังเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ท่านผู้ชายท่านนี้ชื่อว่าคุณบุญส่งเป็นลูกนะคะ
ส่วนนั่นคุณแม่ค่ะคุณแม่สมหวังอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
คือพยายามโชว์หลักฐานให้นักข่าวของเราดู
เปิดทั้งแขนซ้ายเปิดทั้งแขนขวามาดูนี่มาคืออะไรคะ
วัคซีนแอสต้าเซเนกาปักทั้งสองเข็มพร้อมกัน
เกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ได้นะคะ
คุณบุญส่งเนี่ยมีอาชีพเป็นทนายความนะคะ
อยู่ที่นางรองบุรีรำเล่าบอกว่าสิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
พาพ่อแม่เจ็ดสิบเท่ากันทั้งคู่คุณอาวัยหกสิบห้าปี
ฉีดวัคซีนเข็มที่สองที่สนามฟุตบอลช้างอาริน่าของบุรีรำค่ะ
หลังจากที่รับซิโนแวคเข็มแรกไปแล้ว
กรกฎาคมอันนี้เขาฉีดแบบอะไรคะค็อกเทลใช่ไหมเออเข็มแรก
ซีโน เออสุผสม ผสม แต่แต่เร็วไปเยอะเลยนะ รีบบูทรีบบูท เนี่ยค่ะ ปรากฏว่า
จังหวะที่คือตอนนั้นชุลมุนวุ่นวายเกิดการพัดหลงกันขึ้น
โผล่มาอีกทีหนึ่งแล้วบอกคุณบุญส่งว่าเอ้ยแม่ดีใจ
ได้ฉีดสองเข็มเลย ฟังเสียงคุณบุญส่งเล่าหน่อยค่ะ
แต่ในระหว่างที่ทางเข้าคนมันเยอะเราก็เลย เราก็เลยพลัดต้องต้อง เข็นรถ
คุณพ่อเพราะคุณพ่อหอบก็เลยต้องเข็นไปพอจะเข็นไปแล้วก็มันก็พลัดกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าในในระหว่างทางนะคุณแม่ได้เจออะไรบ้าง แต่ที่เล่าให้ฟังนะครับ
คร่าวๆของเหตุคุณแม่เนี่ยได้ได้รับวัคซีนสองเข็มในเวลาไล่เลี่ยกัน
เนี่ยเกิดจากอะไรก็คือครั้งแรกเนี่ยคุณแม่ไปยื่นเอกสารนะ
ฉีดฉีดกับทางเจ้าฉีดยากับทางเจ้าที่นะครับแล้วแต่ในระหว่างที่
ในระหว่างนั้นแม่ฉีดหลังจากฉีดเสร็จแม่ก็ได้ลุกขึ้น
แล้วก็เดินไปยังเดินเดินไปข้างหน้าเพราะว่าแกไม่รู้ว่าต้องรับเอกสารหรือไม่รับหรือยังไง
คราวนี้พอจะเดินมาได้ประมาณสักสี่ห้าเก้าก็มีพยาบาลด้านหน้านะ
เรียกให้คุณแม่นั่งลงยายมาฉีดยา แล้วก็แม่ก็เลยนั่งลง
ให้มานั่งเก้าอี้นี้แล้วก็ให้นั่งลง

แล้วก็แม่ก็เลยยกแขนอีกข้างหนึ่ง

แต่ในขณะเดียวกันแม่ก็ยังกุมไอ้สำลีข้างหนึ่งไว้
นะ คือเข้าใจคุณยายนะคะนี่เป็นที่มาว่า
ผู้สูงอายุทำไมต้องมีคนติดตามเข้าไปด้วย

นะแกเข้าไปคนเดียวคุณบุญส่งพยายามเล่าอธิบายให้ฟัง
แต่สิ่งที่คุณบุญส่งลูกชายกังวลคืออะไรรู้ไหม
รับไปสิบสี่สิงหาคมหลังจากนั้นน่ะ
คือรับพร้อมกันแอสต้าเซเนก้าสองเข็ม
ก็กลัวว่ามันจะมีไซส์เอฟเฟคหรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าจากสิบสี่จนถึงสิบเจ็ดเนี่ยจนถึงขณะนี้เห็นไหม
โชว์เลยกวาดขยะโชว์แข็งแรงดีค่ะ
ยังไม่มีอาการผลข้างเคียงใดนะคะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรอีกทางหนึ่งอีกใดหนึ่ง
แปลว่าคุณยายรับบูสเตอร์โดสเข็มสามไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ฉีกตำราทุกหมอเลยนะเนี่ย

คือไม่อยากให้ท่านเป็นอะไรอยากให้ท่านแข็งแรง
แต่สงสัยเคสนี้อยากจะถามสอบคอถามหมอยงนะ

สองจุดสอง หมอยงเชิญได้เลยนะฮะ ฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด
ลูกชายบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยละเอียดมากกว่านี้หน่อยนะคะ